ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้บอกเล่าเรื่องราวของสื่อมวลชน ที่ต้องทำงานบนความท้าทายในการสืบสวนสอบสวน
เพื่อเปิดโปรงปัญหาที่ละเอียดอ่อนในสังคมอเมริกัน
นั่นก็คือการล่วงละเมิดทางเพศเด็กของบาทหลวงในศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก ที่ก็เกิดขึ้นมาอย่างยาวนาน
ความจริงทั้งหมดที่ถูกนำมาตีแผ่นะครับได้สร้างความตกตะลึงไปทั่วสหรัฐและทั่วโลก
และยังก่อให้เกิดการตั้งคำถามต่อความเชื่อความศรัทธารวมถึงกระบวนการทำงานของนักข่าวครับ
ที่ร่วมกันเปิดโปรงการล่วงละเมิดทางเพศเด็กของบรรดาบาทหลวงท้องถิ่นที่ดำเนินมานานหลายปี
สร้างแรงสั่นสะเทือนต่อความเชื่อมั่นศรัทธาในศาสนาจักรของประชาชน
For doing something that they thought เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เมื่อหนังสือพิมพ์ฉบับนี้ได้บรรณาธิการข่าวเป็นชาวยิวคนแรก
ซึ่งหยิบยกเอาประเด็นร้อนแรงดังกล่าวขึ้นมานำเสนอให้ทีมสปอตไลท์รับหน้าที่สืบสวน
ท่ามกลางแรงกดดันจากในท้องถิ่น ที่ศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก เป็นส่วนหนึ่งของวิธีการดำเนินชีวิต
นอกจากนี้หนังยังสะท้อนให้เห็นด้วยว่าแท้ที่จริงแล้วชุมชนอาจมีส่วนสมรู้ร่วมคิดกันในอาชญากรรมเงียบตลอดเวลาที่ผ่านมา
เนื่องจากเหยื่อที่โดนล่วงละเมิดตั้งแต่ยังเด็กในภาพยนตร์บางรายบอกว่า
ครอบครัวและเพื่อนฝูงทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นว่ามีเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้น
ทั้งๆที่ควรจะเป็นเรื่องใหญ่บนหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ I know there's things you cannot tell me, but I also know.
เมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้ว ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้กลายเป็นหนึ่งในตัวเก่งของงานประกาศผลรางวัลออสการ์ครั้งที่ แปดสิบแปด
ในสาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยมประจำปีนี้ และยังถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลในอีก ห้า สาขาด้วยกัน
เธอบอกว่าได้ยินเรื่องราวหลากหลายจากผู้คนไม่เพียงแต่ในประเทศเท่านั้นแต่จากทั่วโลก
โดยส่วนใหญ่เป็นเหยื่อหรือผู้รอดชีวิตที่ไม่เคยแสดงตัวออกมา
ซึ่งอิทธิพลจากหนังในทางที่ดียังช่วยให้คนที่ยังรู้สึกไม่สบายใจ

และเธอก็หวังว่าจะมีเครือข่ายให้การสนับสนุนพวกเขาเหล่านี้ด้วย
ล่วงละเมิดทางเพศต่อเด็กของบาทหลวง แต่ยังก่อให้เกิดการตั้งคำถามด้วยว่า
เพราะเหตุใดจึงเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ขึ้นมาอย่างยาวนาน
ซึ่งนักข่าวสาวรายนี้ก็บอกว่า
คำถามที่ว่าทำไมนักบวชเหล่านี้ถึงทำในสิ่งที่พวกเขาทำนั้น

และคำตอบที่เธอได้รับก็ยังไม่ตรงกับความพึงพอใจส่วนตัว
โดยบางคนคิดว่าเป็นประเด็นเรื่องการครองพรหมจรรย์ของเหล่านักบวช
ส่วนบางคนก็บอกว่าย้อนกลับไปในทศวรรษที่
หกสิบ ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ผู้จะเป็นนักบวชต้องเข้าโรงเรียนสอนศาสนาในช่วงที่เป็นวัยรุ่นตอนต้น
จึงทำให้พัฒนาการทางเพศของพวกเขาสะดุด
ซึ่งเหตุผลเหล่านี้อาจเป็นเรื่องที่ยอมรับได้ในสังคมนักบวช
เพราะเคยมีคนที่บอกกับเธอว่า
ถ้ากระทำแบบนี้กับเด็กผู้ชายแทน
ก็จะถือว่าพวกเขายังรักษาพรหมจันทร์เอาไว้ได้ตามเดิม
แต่เธอคิดว่าค่อนข้างเป็นการบิดเบือน
อกจากนี้เธอยังค่อนข้างตกใจที่เห็นว่า
ศาสนาจักรเห็นอกเห็นใจและปกป้องนักบวชมากกว่าเหยื่อ
จากรายงานหลายฉบับที่ทีมข่าวได้รับระบุว่า
นักบวชเหล่านี้ต้องเผชิญกับความพยายามและความยากลำบากของอารมณ์เมื่อต้องถูกกล่าวหา
และดูเหมือนว่าสถาบันจะไม่ให้ความสนใจด้วยว่าใครที่เป็นผู้ถูกกระทำอย่างแท้จริง
สุดท้ายไฟเฟอร์ก็ได้ตั้งความหวังเอาไว้หลังจากนี้ว่า
ภาพยนตร์เรื่องนี้จะช่วยส่องแสงสว่างให้กับอุตสาหกรรมหนังสือพิมพ์ต่อไป
เนื่องจากการทุจริตคอรัปชันและการกระทำความผิดยังคงเกิดขึ้นได้
หากไม่มีใครคอยตรวจสอบตั้งคำถาม
ซึ่งหลายๆครั้งก็คือเชิงสืบสวนจากนักข่าวที่ได้รับการให้ความไว้วางใจ
โดยในตอนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับอุตสาหกรรมสิ่งพิมพ์
เพราะปัจจุบันเหลือคนจำนวนไม่มากที่ยังซื้อหนังสือพิมพ์อยู่
แต่ในอนาคตหากไม่หลงเหลืออยู่แล้ว
ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อการทำงานในลักษณะนี้ได้